คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะกล้องหน้ารถบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะ
ขับมาเร็วค่ะแล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ
จนมีคนเจ็บเนี่ยขาหักสองท่อนเลยนะครับแต่สุดท้ายชนเสร็จแล้วก็หนีไป
ขับมาเร็ว แล้วก็เนี่ยคันนี้นะคะเปิดไฟเลี้ยวเปลี่ยนเลน
แล้วก็รถจักรยานยนต์มาพอดีแบบเนี้ยนี่แล้วก็เบียดไปชนเนี่ยค่ะ
เพราะว่าอยากจะให้คนช่วยแชร์ข้อความที่เขาโพสต์เอาไว้เป็นแบบนี้นะคะ
บอกว่าช่วยแชร์กันหน่อยรุ่นพี่ผมโดนชนแล้วหนี
อยากให้คนที่ชนมารับผิดชอบขอความช่วยเหลือพลังโซเชียล
ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้หน่อยคนเจ็บนอนอยู่โรงพยาบาลจุฬารัฐสาม
ขาหักสองท่อนกระดูกแตกแล้วคนเจ็บเป็นหัวหน้าครอบครัว
ช่วยติดต่อไปหน่อยเขาก็ให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้นะคะ
จุดตรงนี้คือบางนากิโลเมตรหกหน้าปั๊มแก๊สทางลงยูเทิร์นเกือกม้า
ทะเบียนรถแจ๊สเขาเห็นชัดชัดเลยนะคะอืมเนี่ยสี่สี่สี่สี่เนี่ย
ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบไปยังผู้บาดเจ็บนะคะ
ชื่อว่าในแจ๊คหาเม็ดดีอายุสามสิบเก้าปี
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬารัฐสามค่ะขาหักสองท่อน
แขนก็เจ็บด้วยนะคะเป็นแผลยาวเลยเพราะว่าไปครูดกับถนนนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับแม่ของในแจ๊คกันนะคะ
คุณแม่เกษมเติมพร้อมอายุหกสิบสองคุณแม่เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุ
ประมาณสามทุ่มคืนวันอังคารลูกชายกลับมาจากทำงานได้ไม่นาน
ก็ออกไปซื้อของค่ะแต่พอออกไปสักพักก็โทรกลับมาบอกว่าถูกรถชน
ขาหักอยู่โรงพยาบาลแม่ก็เลยไปหาที่โรงพยาบาลเอกชนน่ะนะคะ
ก็มีการเอ็กซาเรย์ใส่เฝือกค่าใช้จ่ายก็เป็นหมื่นอะ
แม่บอกสตังค์ก็ไม่มีต้องไปหายืมจากคนรู้จัก
แล้วก็ย้ายจากโรงพยาบาลเดิมไปใช้โรงพยาบาลตามสิทธิ์ประกันสังคม
ทางบ้านก็ไม่ได้เป็นคนมีฐานะอะไร ตัวแจ็คเองเป็นคนเลี้ยงดูครอบครัวเป็นเสาหลักด้วย
ต้องเลี้ยงหลานอีกตั้งหลายคนแม่ของแจ็คบอกว่าพอแจ็คมาประสบอุบัติเหตุแบบนี้
ทำงานไม่ได้แบบนี้โอ้โหเดือนนี้ยังไม่รู้จะเอาเงินจากไหนไปจ่ายค่าเช่าบ้านเลยอะ

คุณแม่ก็เลยบอกว่าคนขับรถแจ๊สมารับผิดชอบหน่อยถ้าออกมารับผิดชอบแม่เองก็พร้อมจะให้อภัย
ดูแล้วมันใจหายอะคือเห็นลูกนอนกระเด็นไปขนาดนั้นน่ะ
กระเด็นลงไปนอนหงายท้องหงายไส้ทั้งรถทั้งอะไรเสร็จ แล้ว ไม่ได้ฟังจากปากเขาว่าเขาเขาไม่รู้สึกตัวเลย
เขามารู้สึกตัวที่โรงพยาบาล เขาก็รีบโทรมาเลยอย่างเงี้ย
ชนแล้วหนีแบบนี้คือใจดำมากเลยคือไม่ไม่หันมามองเลยไปเลยอย่างเงี้ย
ถ้ากระเด็นขนาดนั้นนะจะจะไม่รู้มันเป็นไปไม่ได้เลยอะ ใจดำใจดำมากผู้ชายคนนี้
ลำบากมากเลยอะบางทีเอาเด็กไปอย่างเมื่อเช้านี้ต้องนั่งแท็กซี่ไปอะ
เนี่ยสองวันเนี่ย หมดไปเป็นพัน ซึ่งเงินพันนี้นะไม่ได้มีเองนะพูดแบบไม่อายเลย
มันต้องยืมเขามา เราไม่ได้กู้นะแต่เรายืมเขายืมคนที่เรารู้จักกันเนี่ย
ก็อยากจะบอกว่าเจ้าของรถคันนี้คนที่คันที่ชนเนี่ย
ออกมารับผิดชอบสักนิดสักหน่อย แม่ก็ไม่อะไรมากหรอกนะ
แล้วก็ถ้าทำได้ยังมีมนุษย์ยังเป็นมนุษย์
ยังมีมนุษยธรรมอยู่ก็ออกมารับผิดชอบ สักหน่อย
ก็จะไม่ต่างคนต่างก็จะไม่โหดร้ายต่อกันอย่างนี้
ช่วยหน่อยเถอะไอ้ที่ชนแล้วหนีไปเนี่ยก็คือให้อภัย
ถ้าออกมารับผิดชอบนะ ให้อภัย จะไม่ไม่ไม่เหมือนคนอื่นไง
คุณแม่บอกว่ามีพลเมืองดีโทรศัพท์ไปบอกด้วยนะคะ
มีการแจ้งเบอร์เอาไว้ทางเฟซบุ๊คว่าใครเจอรถฮอนด้าแจ๊สคันนี้ให้แจ้งหน่อยเนี่ย
คุณแม่บอกว่ามีคนโทรศัพท์ไปบอกว่าเจอนะคะ
แจ๊สคันนี้ที่อยู่ในคลิปไปจอดอยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแถวแถวบางนา
แล้วก็จอดอยู่ชั้น บี หนึ่ง ทุกวัน ใช่ไม่แน่ใจว่าเจ้าของรถทำงานอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งนั้นหรือเปล่า อ๋อเลยฮะ
อืมตำรวจสพบางแก้วได้รับแจ้งความแล้วก็ช่วยกันตามหาหลักฐานเพื่อติดตามรถที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไป
เนี่ยภาพชัดทะเบียนรถชัดแบบนี้นะคะ ใช่ค่ะ จุดเกิดเหตุก็ถนนบางนา ใช่ไหม